ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปดูกลุ่มที่เป็นกลุ่มแรงงานหน่อย
ก็อย่างที่ทราบนะฮะกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลตอนนี้
ห้ามเข้าห้ามออกคนงานจะอยู่ที่ไหนก็อยู่ด้านในนั่นแหละนะครับ
เดี๋ยวภาครัฐเรื่องของเงินช่วยเหลืออะไรต่าง
หรือว่าข้าวปลาอาหารเนี่ยเดี๋ยวจัดส่งไปให้
ใช่มีให้ครบสามมื้อเลยดูแลหมดเลยแต่ห้ามเข้าห้ามออกนะ
แต่มันก็มีเสียงบางเสียงอยู่ว่าเอ๊ะ
ที่ที่เขาอยู่เนี่ยปกติเนี่ยมันเป็นที่อยู่ลักษณะของที่อยู่ชั่วคราว
ใช่มันเป็นเพลิงพักสังกษีแบบนี้ค่ะ

แคมป์ก่อสร้างจะในไซส์งานหรือว่าด้านนอกก็แล้วแต่
กลางคืนมานอนมันก็พอนอนได้มา
แต่สถานการณ์แบบนี้คือออกไปทำงานไม่ได้ไง
กลางวันก็ต้องอยู่ในที่พักที่เป็นสังกษีไง
โอ้โห นี่ถ้าวันไหนฝนไม่ตกลงมาไม่รู้จะร้อนขนาดไหน
ฝนตกลงมาก็อาจจะมีรูรั่วอะไรหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย
นี่คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเราลองไปสำรวจดู
เป็นแคมป์คนงานก่อสร้างในพื้นที่นนทบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
คือที่นี่ก็เคยมีความเสี่ยงอยู่นะฮะเป็นคลัสเตอร์ใหญ่อยู่นะครับ
บรรยากาศตอนนี้ก็นี่แหละฮะอย่างที่เห็นแล้วครับ
ปิดแน่นปิดสนิทเลยนะครับแรงงานที่อยู่ด้านในเนี่ยคือถ้าจะดูนี่เห็นไหมฮะ
ต้องมองผ่านรั้วสังกษีเข้าไป คุณนัทพงศ์ก็มองเข้าไปด้านในนะครับ
ก็พบว่าเขาก็เขาก็อยู่ด้านในกันนั่นแหละนะก็จะไม่ได้จับกลุ่มอะไรกันมากนะครับ
ก็แยกกันอยู่บางคนก็อยู่ในห้องก็มีบางคนก็อยู่ข้างนอกก็มี
แต่เท่าที่ดูด้วยสายตาที่เราเห็นนี่ก็คือสวมใส่หน้ากากอนามัยกันตลอดเวลาทุกคนอยู่เหมือนกัน
นี่เห็นไหมฮะเราได้คุยกับแรงงานคนหนึ่งนะครับ
เขาบอกว่าคือถ้าถามว่าถูกกักตัวอยู่ในนี้เนี่ยเบื้องต้นตอนนี้คือสามสิบวันตามคำสั่งเนี่ย
มันเป็นยังไง มันก็จำเจน่าเบื่อนั่นแหละนะมันคงไม่คุ้นชินกันหรอก
เพราะปกติก็คือตื่นเช้ามาออกไปทำงาน กลับมาที่ที่พักที่แคมป์นี่ก็คือค่ำ
ตอนนี้เนี่ยโอ้โหอยู่กันตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแต่ก็ไม่มีใครคิดฝ่าฝืนคำสั่ง
เพราะถ้าโดนหัวหน้างานจับได้เนี่ยไล่ออกเลยนะ ตกงานด้วย แถมยังถูกดำเนินคดีอีก
ตอนนี้แต่ละวันจะมีเจ้าหน้าที่ของบริษัทนำข้าวนำอาหารนำน้ำดื่มมาส่งให้วันละสามมื้อ
ส่วนเรื่องเงินช่วยเหลือตอนนี้ทราบข่าวกันแล้วภาครัฐจะช่วย ห้าสิบ
ส่วนบริษัทที่เขาอยู่ตรงนี้นะบริษัทบอกเดี๋ยวจ่ายให้อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เท่ากับว่ามันจะไม่หายไปในส่วนของแคมป์ตรงนี้ที่เราไปเจอนะฮะ อะไรนะครับ ต้องจำใจทำตามกฎก็แล้วครับ อ๋อถามว่าลำบากไหมก็ลำบากอะเนาะครับเราไม่ได้ไปไหนอยู่นี่ บานให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นี่ก็ให้ทางบริษัทให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เบื่อหน่อยนะพี่เนาะหนึ่งเดือนตั้งแต่นี้ ก็ต้องทน กลับบ้านไม่ได้เนาะ ไปไหนไม่ได้ ครับ กลับบ้านก็ไม่ได้
ถ้าอย่างแคมป์เนี่ยผมว่าโอเคใช่ไหมภาครัฐเขาช่วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นายจ้างให้ ห้าสิบ
ใช่ก็ยังมีรายได้แต่ไม่ต้องทำงานนะ
มันเท่าเดิมใช่ไหมฮะเพียงแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ชอบกันหรอกโอ้โหมันอยู่แบบนี้มันก็ใช่ไหมมันก็จำเจไม่เหมือนออกไปทำงานนะครับ
เพื่อนของแรงงานในแคมป์คนนี้ครับทุกผู้ชมครับเขาเป็นชาวเมียนมา
เขาบอกว่าก่อนมีคำสั่งปิดแคมป์เนี่ยผมเพิ่งลางานนะกลับไปบ้านนี่กลับมาจะทำงานเอาเข้าแคมป์ไม่ได้แล้วนะ
ก็เลยได้แต่ต่อสายวีดีโอคอลไปหาเพื่อนที่อยู่ด้านในนะครับเราก็เลยเออไหนขอดูด้วยหน่อยก็แล้วกัน
สภาพความเป็นอยู่ข้างในเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ในแคมป์ด้านในเนี่ยคือมันก็ปลอดภัยดีนั่นแหละนะ
สำหรับแคมป์นี้นะครับอากงอากาศมันก็ถ่ายเทได้นะฮะเรื่องอาหารการกินก็มีให้ครบนะ
ทุกครั้งที่ออกนอกห้องก็ใส่หน้ากากอนามัยกันนี่ครับ เดี๋ยวดูหน่อยนะฮะตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ยังไงอะ ไม่รู้ค่ะมาประตูปา ยังไม่คุยอะไร พอ นอนนอน
หารการกินที่นี่เนี่ยนี่ฮะทางบริษัทเขานำมาส่งให้ วันหนึ่งก็สามเวลา
พงศ์ก็ถามว่าพี่เมนูเป็นยังไงบ้างนะ
ข้าวกล่องที่เอามาส่งวันนี้เนี่ยมีอยู่สี่เมนูนะครับ
มีข้าวกับผัดพริกหน่อไม้ไก่หรือจะข้าวผัด ผักเครื่องในไก่ก็ได้
ข้าวผัดพริกแกงไก่ก็ได้ข้าวหมูผัดพริกนะ
เป็นผัดพริกแกรงพม่าใส่มะเขือยาวก็ได้นะครับ
แล้วเขามีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลอย่างโอ้โหเรียกได้แน่นหนาทุกวัน
เปลี่ยนเวรยามกันมานะครับทหารตำรวจท้องถิ่นจังหวัดนะครับ
ไม่ให้ลักลอบเข้าออกกัน เขาซิลเขาคุมเข้มกันจริงนะครับ
ตอนที่ไปสำรวจบรรยากาศแคมป์คนงานก่อสร้างแถวพญาไทที่คุณณัฐพงศ์ไปต่อครับท่านผู้ชมครับ
นี่นะฮะนี่เป็นข้าวที่เอาไปส่งนะฮะ
คือคนมาส่งข้าวเขาไม่ได้เข้าไปนะฮะ เขาจะส่งผ่าน
ช่องทางที่เขาจะมีช่องทางที่มีเจ้าหน้าที่มารับ ค่ะ
คือตรงนี้นะฮะจะมีเจ้าหน้าที่คอยยืนอยู่อีกทีหนึ่ง
เพื่อความปลอดภัย โอ้โหไม่งั้นเดี๋ยวก็จะกลายเป็นเข้าออกเข้าออกกันอีกนะฮะ
นี่ครับ เดี๋ยวดู อีกจุดหนึ่งนะฮะ
ตอนที่คุณนัทพงศ์จะไปแถวแคมป์คนงานก่อสร้างแถวพญาไทย
บอกมีข้าวแจกสำหรับคนหิวคนตกงาน เจ้าของร้านคือคุณไหม
คุณไหมบอกเปิดร้านมาประมาณเจ็ดปีแล้วนี่ฮะ
คือช่วงโควิดสิบเก้าที่ระบาดหนักที่ผ่านมา
เฉพาะช่วงคลัสเตอร์คลองเตยเนี่ยมีคนใจบุญเขามาจ้างร้านของคุณไหม
ทำข้าวกล่องแจกบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ชาวบ้านในเขตชุมชนคลองเตย
ค่ะ คือให้ราคาแล้วคุณไหมก็แบบทำให้เกินด้วย
จะได้เผื่อไปแจกเพิ่มเขาก็ให้เงินเพิ่มมาอีก
ทีนี้คุณหมายก็เลยคิดว่าเออช่วงนี้มันก็ยังมีปัญหากันอยู่
เพราะฉะนั้นก็เลยอยากตอบแทนสังคมก็เลยทำแบบนี้บ้าง
ทำที่หน้าร้านตัวเองเพราะว่าถ้าไปแจกตามชุมชนต่าง
ไม่รู้จะไปตรงไหนอะไรยังไงบ้างเอาแจกหน้าร้านดีกว่า

จริงภาพเห็นว่าเริ่มมีคนมาขอค่ะ
มันจะเป็นโควิดระลอกที่หนึ่งตั้งแต่ปีที่แล้วคนจรอย่างเงี้ยจะมาขอข้าว
เพราะว่าจริงจริงหน้าร้านจะไม่ขายข้าวกล่องเลย ก็เลยจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
แต่พอเราเริ่มขายข้าวกล่องอย่างนี้มันจะมีคนจรมาขอข้าวกิน
ก็เริ่มรู้ว่าแถวนี้จริงแล้วก็มีคนเดือดร้อนอยู่นะอย่างนี้
แล้วคราวนี้พอละลอกสามก็เลยตั้งใจ แจกคนจรแถวร้านดีกว่า
เขาลำบากจริงบางคนก็คือเดินมาจากบอกเล่าให้ฟังว่าเดินมาจากอนุสาวรีบ้างอะไรอย่างนี้
มีคนมาคุณลุงคุณป้าทั้งหลายอย่างเงี้ยเวลาไม่มีใครอยู่หน้าร้านอย่างเงี้ยเขาก็จะยกมือไหว้ไหว้อะไรก็ไม่รู้อะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณไปเรื่อยเลยอย่างนี้แล้วก็เป็นภาพประทับใจมากภาพที่ดี
ใช่เราก็ยังพอมีเราก็อยากแบ่งปันอะไรอย่างนี้
ถ้าถามว่าตอนนี้ตัวเองแย่แย่
มากแล้วลอกที่หนึ่งจริงก็คือร้องไห้หนักมากเหมือนกัน
แต่มันก็ต้องต้องอยู่กับมันนะคะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยต้องขยันขึ้น
ต้องคิดอะไรใหม่ต้องให้ตัวเองอยู่รอดไปด้วยใช่
ซื้อเขาก็แพงเห็นไหมกล่องสี่ห้าสิบ
เนี่ย เงินจะเก็บเงินจะกินทุกวันนี้ลำบากมากน้อยแค่ไหน
ลำบากมากนะ แย่ลงทุกวันนี้นะ
ดีช่วยคนจนได้ดีได้บุญได้กุศลดี

มาบอกขอบคุณเขาด้วยว่าเออเจ้าของร้านเขาใจบุญใจกุศล
ที่ช่วยแจกข้าวให้พวกคนจน ที่ไม่มีที่อยู่อาศัย
เริญรุ่งเรืองพระคุ้มครอง
นี่ฮะบรรยากาศในช่วงเวลานี้

นะคะ แต่ก็อย่างที่เห็นว่าใครที่พอจะช่วยเหลืออะไรได้ ครับ

สังคมไทยไม่แรงน้ำใจกันอยู่แล้วนะคะ